แป๊บหนึ่งนะ มีจดหมายอะตัวเอง ตัวเองลองเปิดดูนะ เออแต่ไม่ต้องตกใจนะ ไม่ต้องตกใจ ทำไมเหรอ หมายอะไร อะ เฮ้ย
เฮ้ย เราอย่ากลัวนะถ้าวันหนึ่งเราเข้าไปลักหลับ
อ คุณผู้ชมฮะ ผู้หญิง เฮ้ย เขียนเขียนผิดเปล่าครับ
ผู้หญิงได้รับจดหมายแบบนี้ ส่งมา โอ้จะไม่ตกใจได้ไง
อย่าเพิ่งตกใจนะอ่านก่อนเพราะคือเรื่องจริงถ้าเตงอะ
ตัวเองก็จะเข้าใจผม เดือนแรกที่ผมเข้ามาอยู่ข้างบ้านตัวเอง
ผมแอบมองเวลาตัวเองใส่ชุดทำงาน คุณผู้ชมฮะแล้วหลังจากนั้น อื้อหือ
อ่านยากซะหน่อยนะ อ่านยากเลยพี่ว่าดอมเข้าใจบทเข้าใจสมบทบาท
มันเชิงอนาจารย์อะพี่เบิร์ต คุกคามทางเพศ
แล้วก็พูดถึงสรีระของผู้หญิงผู้เสียหายเนี่ยแล้วทิ้งท้ายไว้โอ้โห
อ่าแล้วก็ใจชื้นเลยนะถ้าคืนไหนผมจะเข้าไปลักหลับอย่าตกใจนะ ว้าย เฮ้ย
ใครจะไม่ตกใจคุณผู้ชม เธอบอกกับทีมข่าวว่าเธอเป็นพนักงานห้าง เออ
อยู่กับแฟน อยู่กันแค่สองคนเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองนครสวรรค์
อยู่มาเป็นสิบปีไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน อืม
กระทั่งช่วงเช้าเมื่อวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนก็เมื่อวานเนี่ยระหว่างที่แฟนเธอจะออกไปทำงาน
เธอเห็นแผ่นกระดาษอยู่ก็เลยหยิบมาเปิดอ่าน อะแฟนเธอเห็นเอามาให้เธอดู ค่ะ
อ่านเสร็จเธอกลัวเลยรู้สึกไม่ปลอดภัยอ่านจดหมายไปเหมือนว่า
ผู้ก่อเหตุอยู่ใกล้แล้วรู้ความเคลื่อนไหวของเธอ
แอบส่องดูเธออยู่ตลอดเวลาโอ้โหหวังจะมามีความสัมพันธ์ทางเพจกับเธอ
เออเนี่ยเธอก็เลยตัดสินใจแจ้งความเลยฮะ โหนี่ขนาดอยู่กับแฟนหนุ่มแท้ๆเลยนะ

ก็คือกลัวเหมือนกันค่ะเพราะว่าเหมือนเขา ดูเราว่าเรา พฤติกรรมเรา
เราทำอะไรแอบเหมือนแอบมองเราอยู่ซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาเขาเป็นใครอะไรยังไงอะค่ะ
ก็กลัวอยู่เหมือนกันค่ะ แล้วความจดหมายเขาเขียนว่าอะไรบ้าง
ค่ะเขาเขียนไว้ว่าสวัสดีสาวข้างบ้าน อย่าเพิ่งตกใจนะ
อ่านก่อนเพราะคือเรื่องจริง ถ้าตัวเอง ถ้าตัวเองก็ชอบเรื่อง
แล้วตัวเองจะเข้าใจผมนะ เดือนแรกที่ผมเข้ามาอยู่ข้างบ้านตัวเอง
ผมแอบมองเวลาตัวเองใส่ชุดทำงาน ดอมเขาเรียกอะไรนะ
ไงคุณผู้ ชมก็ เป็นไปได้ ว่าเขาอยาก จะมา สัมพันธ์ทางเพจกับเธอนะ เรือนแรกที่พบร้อยเมตร ข้างบ้านตัวเองเออ
มีคนมาคอมเมนต์บอกเคยได้รับจดหมายทำนองนี้เหมือนกัน

เธอก็เลยสงสัยไงคนในซอยแน่เลย
หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวจะไปสั่งซื้อกล้องวงจรปิดมาติดไว้ที่บ้านแล้ว
เพื่อความสบายใจและป้องกันความปลอดภัยด้วย

หมู่บ้านนี้ก็อยู่กันมาสงบโดยตลอดนะ
พฤติกรรมของคนในชุมชนก็อยู่แบบถ้อยทีถ้อยอาศัย
แต่คิดว่าไอ้คนที่ส่งจดหมายโรคจิตมาให้เธอเนี่ย

แล้วอาจจะติดตามเธออยู่
อยู่ห่างอย่างหื่นนะ

แต่ประธานชุมชนหมู่บ้านไม่ได้นิ่งนอนใจ
นะส่งเจ้าหน้าที่ประจำหมู่บ้านผลัดเปลี่ยนเวียนกันมา

ให้จับได้พี่เบิร์ตดูลายมือ